ตามแบบเปิดเผยทุกอย่างจะแฉทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นฝั่งคุณเศรษฐาเองก็ไม่ทนเหมือนกันนะคะ
จะฟ้องคุณชูวิทย์เรื่องหมินประมาท

ใช่งั้นดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
แล้วที่อยู่ข้างทนายอนัญชัยชัยเดชค่ะ
ทนายความก็ไปที่สารอาญาถนนรัชดา
ไปในคดีที่ยื่นฟ้องทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดข้อหามินประมาท
ตอนที่แถลงข่าวกล่าวหาว่าคุณชูวิทย์รับเงินจากเว็บพนันออนไลน์
แล้วก็เรื่องของสารวัตรสัวคุณผู้ชมยังจำได้ใช่ไหม

แต่ว่าที่นักข่าวไปจดจ้องไปสัมภาษณ์คุณชูวิท
ก็กรณีคุณเศรษฐาจะฟ้องคุณชูวิทย์นี่แหละนะ
ถูกต้องค่ะก็นี่แหละจะถามคุณชูวิทย์
คุณชูวิทย์ก็บอกว่าเอาจริงผมก็ขนลุก
ตอนนี้ผมมียี่สิบเอ็ดคดีแล้วอีกสักคดีก็คงจะไม่เป็นอะไรมั้ง
เพราะว่าผมทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง
คือคุณเศรษฐากำลังเป็นบุคคลสาธารณะ
เสนอตัวมามาเป็นแคนดิเดตนายกของคนไทย
ดังนั้นก็ต้องมีความซื่อสัตว์สุจริต
เป็นที่ประจักษ์ประชาชนสามารถตรวจสอบแล้วก็วิจารณ์ได้
พฤติการของคุณเศรษฐาเนี่ยมาจากการวางแผนซื้อที่ดินกับผู้ขาย
เป็นคู่สัญญาในการหลบเลี่ยงภาษี
ทีนี้คุณชูวิทย์เองปรึกษากับทนายอนัญชัย
จะฟ้องกลับคุณเศรษฐาเหมือนกัน
ว่าถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งแล้วก็ปิดปาก
เดี๋ยวบ่ายนี้เดี๋ยวจะเอาหลักฐานสำคัญ
ไปมอบให้กับปปชเลยนะคะ

นี่อยู่ข้างผมนี่ทนายกระดูกเหล็กเนี่ย
แล้วผมก็มียี่สิบเอ็ดคดีแล้ว

มันทำเพื่อชาติบ้านเมือง
คุณเศรษฐากำลังเป็นบุคคล

นายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน
ดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยใจเป็นธรรม

ทีนี้คุณก็จะรู้ความจริง
หลักฐานสำคัญอันเป็นที่ประจักษ์

ส่วนที่มีนักกฎหมายแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาร

การซื้อขายที่ดินของแสนสิริ

เพื่อให้จ่ายภาษีถูกลงมันไม่ใช่เลี่ยงภาษีหรือเปล่า
มีการเทียบเคียงกับการวางแผนลดหย่อนภาษี

ซึ่งคือบอกมันเหมือนกันไหม
ที่วางแผนภาษีคุณชูวิทย์บอกว่าไงรู้ไหม
การวางแผนว่าจะไม่จ่ายภาษี
ในการซื้อขายที่ดินห้าร้อยล้านบาท
มีการตกลงแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ตอบแทน
ผู้ขายก็เสนอให้โอนที่ดินทีละวัน

จะได้ไม่ต้องเสียภาษีบุคคล
ภาษีบุคคล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันไม่มีธรรมาภิบาลไหม
แล้วจะเปรียบกับผู้ชายที่เดินขึ้นอำเภอ
แล้วจะไปจดทะเบียนขอผู้หญิงแต่งงาน
ไม่มีผู้หญิงไปด้วยก็จดทะเบียนไม่ได้
อันนี้กรณีนี้แหละเหมือนกันเลย
ทำไมคุณชุวิตเอ้ามันก็ต้องสมรู้กันทั้งสองฝ่ายสิ
แล้วอย่างหนึ่งเคยมีคดีแบบนี้

ซึ่งคล้ายกันกับแบบนี้เป๊ะเลยนะ

ใช่เขาบอกโอ้โหถ้าเป็นการวางแผนขนาดนี้นะ
ขนาดเป็นนักธุรกิจวางแผนได้ขนาดนี้
ถ้าไปเป็นนายก รัฐมนตรี จะวางแผนได้ขนาดไหน จะขนาดไหนใช่ไหม
ฟังเสียงคุณชูวิทย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ผมเป็นนักแฉ ผมก็จะขุดหลุมพลางไว้ก่อนล่ะครับ
และล่อให้คุณเดินตกลงมา
เสร็จแล้วผมถึงจะเอาหลักฐานที่

ว่าไอ้ที่คุณพูดเนี่ยไอ้พวกผู้รู้กฎหมายทั้งหลาย
ไอ้พวกที่อ่าเป็นเป็น
เป็นผู้สนับสนุนทั้งหลายที่มาวิพากษ์วิจารณ์
เขาเป็นการวางแผนภาษีเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้

ไอ้การทำแบบนี้เนี่ยเขาตัดสินกันมาแล้ว
ว่าทำไม่ได้ว่าผิดในคดีแบบนี้เนี่ย
คล้ายคลึงกัน เขาตัดสินมาแล้ว
ทั้งเป็นคำจากหนังสือจากสรรพากร
จากกรมที่ดินเขาห้ามทำ
เพราะว่ามีตัวอย่างไม่เทียงกับการสัมผัส
โอ้โห
ชัดแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เนี่ย
คุณชูวิทย์บอกผมไม่กลัวผมมีหลักฐานชัดเจน

บรรยากาศเดียวสถานที่เดียวกันกับที่ทนายความของคุณเศรษฐาเนี่ยนะฮะ
ไปยื่นฟ้องคุณชูวิทย์ฐานหมินประมาทนะ
ทนายความคุณเศรษฐาก็คือนายวิญญัติชาติมนตรี
เดินทางมาที่สารอาญารัชดานะครับก็พูดถึงเรื่องของคดีนี้
ก็บอกว่าการแถลงข่าวเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม
ของคุณชูวิทย์ถือว่ากล่าวหาบริษัทแสนสิริ
โดยนายเศรษฐาซื้อที่ดินแล้วก็มีการหลีกเลี่ยงภาษี

ใส่ความต่อหน้าสื่อมวลชนที่ไปทำข่าวและมีการถ่ายทอดสด
เผยแพร่ต่อออนไลน์สื่อโทรทัศน์
เพื่อให้ประชาชนทั่วไปรวมทั้งสมาชิกรัฐสภา
ที่จะต้องลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบบุคคล
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
หลงเชื่อและเข้าใจว่านายเศรษฐาเป็นคนไม่ดี
ซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับ
ทั้งนี้ก่อนการแถลงข่าวบริษัทแสนสิริได้เผยแพร่แถลงการ
สาธารณะชี้แจงยืนยันว่าบริษัทได้ดำเนินการ
ตามหลักธรรมาภิบาลถูกต้องตามกฎหมายโปร่งใส

นายวิญญัติยังได้อธิบายถึงความจริงที่ผู้ขายได้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน
โดยการแบ่งคือโอนแบ่งคืนให้ผู้ถือหุ้นคนละวันกัน
ไม่ถือว่าบุคคลดังกล่าวได้กรรมสิทธิ์รวมในที่ดินพร้อมกัน
ต่อมาเมื่อมีการขายให้บริษัทแสนสิริจำกัดบริษัทเดียว
ต่างคนก็ต่างขายคนละวันหรือแม้ว่าจะขายในวันเดียวกัน
ขายทั้งหมดก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ในฐานะห้างหุ้นส่วนสามัญ
หรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลตามมาตราห้าสิบหกนะครับ

จากข้อเท็จจริงกรณีนี้ไม่ได้มีการเข้าถือกรรมสิทธิ์รวมพร้อมกัน
ให้บุคคลแต่ละคนที่ถือกรรมสิทธิ์รวม
เสียภาษีเงินได้ในฐานะบุคคลธรรมดา
โดยแยกเงินได้ตามส่วนของแต่ละคน
ที่มีส่วนอยู่ในอสังหาบริมทรัพย์ที่ถือกรรมสิทธิ์รวม

ทั่วลักษณะให้เกิดความเข้าใจผิดมีวาระซ่อนเล้น
ที่จะกันแกล้งหรือไม่เพื่อหวังผลทางการเมืองหรือไม่

เป็นเงินจำนวนห้าร้อยล้านบาท
พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละห้าต่อปีด้วยนะครับ
ทนายความของคุณเศรษฐายังย้ำว่า
ทราบว่านายชูวิทย์กำลังป่วยนะ

หรืออย่างที่คุณชูวิทย์บอกว่าใกล้ตายเลยเหลือเวลาแค่แปดเดือนเลยนะครับ
อยากให้กำลังใจในฐานะเพื่อนมนุษย์มากกว่า
แต่ที่ต้องฟ้องไม่ใช่รังแก่คนป่วยเป็นคนละเรื่องกัน
เพราะการกระทำของคุณชูวิทย์เข้าข่ายเป็นการกระทำความผิด
ตามกฎหมายจะใช้สิทธิ์ละเมิดผู้อื่นไม่ได้นะครับ
แล้วก็เตือนให้คุณชูวิทย้อนกลับไปดูบริษัทลูกของตนเอง
ที่ถือหุ้นบริษัทเสริมสุขเติมตระกูลประกอบธุรกิจโรงแรม
เพราะมีคนกำลังเปิดหลักฐานคล้ายกับที่นายชูวิทย์เนี่ย
ออกมาแฉคุณเศรษฐาบอกให้เอาเวลาไปเตรียมตัวให้ลูกจะดีกว่านะครับ
ส่วนที่คุณชูวิทย์อ้างว่ามีกรณีตัวอย่างที่สัมภากรลงโทษ
เอาผิดบริษัทที่ซื้อขายที่ดินแล้วมีพฤติกรรมหลบหลีก

ย้ำว่าแนววินิจฉัยที่นายชูวิทย์เอามาพูด

แต่ปัจจุบันก็มีการบังคับใช้ประกาศสรรพากรฉบับใหม่แล้ว

ภายหลังการยื่นฟ้องนายชูวิทย์นะครับทนายความคุณเศรษฐาระบุว่า
สารได้รับคำร้องที่ยื่นฟ้องนายชูวิทย์แล้ว
พร้อมนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่เก้าตุลาคมปีนี้
เวลาเก้าโมงตรงนะครับ

เรื่องร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านี้นะฮะ